พาไปดูอีกเรื่องที่ต้องเตือนกันหน่อยนะคะ
สำหรับใครที่อยู่ที่ทางภาคเหนือทางจังหวัดเชียงใหม่

นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมเดินทางไปเชียงใหม่อยู่แล้วล่ะ

รายได้หลักของประเทศไทยเราก็นิยมไปเชียงใหม่เหมือนกัน
บางคนเนี่ยถึงขั้นขับรถมาเองจากบ้านเกิดเลย

เพราะว่าถนนการขับรถ
แล้วก็กฎจราจรของบ้านเรา

เขาสลับกันคือบ้านเราขับชิดซ้าย
แต่ของเขาเนี่ยขับอีกฝั่งหนึ่ง

เกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลย

คือถ้าใครมาเร็วไม่ทันตั้งตัวตกใจนะคะ
หนุ่มเหนือจากจังหวัดเชียงใหม่เขาโพสต์เอาไว้
บอกว่ากำลังขับรถอยู่แถวกาดฝรั่งที่อำเภอหางดง
ตามช่องจราจรของไทยเราปกตินี่แหละ
จังหวะเลี้ยวโค้งไปแค่นิดเดียวเองค่ะ

คุณสมศักดิ์เขาระบุในข้อความใต้คลิปเลยนะคะ
บอกว่ารถคนจีนในเชียงใหม่เพิ่งเกิดกับตัว
ถ้าสวนกับจักรยานยนต์คันหน้าตรงทางโค้งพอดี
ผู้ขับขี่คงตายหรือเจ็บฟรี
มันดูเหมือนไกลตัวแต่ครั้งหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้
เพราะฉะนั้นรบกวนช่วยแชร์หน่อย
คือถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูตรงหัวโค้งเนี่ยนะคะ
มีรถกระบะอยู่ก่อนหน้าแล้วคันหนึ่ง
ซึ่งรถกระบะเนี่ยเขาก็ต้องขับหลบนักท่องเที่ยวรถนักท่องเที่ยวคันนี้เหมือนกัน

กระบะคันข้างหน้าเนี่ยเขาก็เบี่ยงขวาหลบไปแล้วค่อยปัดเข้าซ้ายอีกทีนึง

เพราะว่าหนึ่งไม่มาเจอกันตรงหัวโค้ง
ซึ่งเป็นจุดบอดพอดี ถูกต้องไม่งั้นจะมองไม่เห็นหลบไม่ทัน
ไม่ได้ขับมาเร็วมากจนไม่สามารถที่จะควบคุมรถหรือว่าเบรกได้ทันนะคะ
ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกออกมาเปิดเผยแล้วว่า

ผู้ที่จะนำรถยนต์เข้ามาในราชอาณาจักรชั่วคราว

ต้องมีเอกสารแล้วก็รายละเอียดโปรแกรมการเดินทางครบถ้วน
และต้องมีการจัดทำประกันภัยรถยนต์ด้วย
ขณะเดียวกันก็มีการเพิ่มมาตรการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรไทย
รยาทในการขับรถรวมถึงเครื่องหมายจราจรต่างเท่าที่จำเป็น
แก่ชาวต่างชาติที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาทางรถยนต์นะคะ
เพื่อเป็นความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนในประเทศด้วย

เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อังกฤษเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส
ไปที่อังกฤษขับรถ ทีนี้ตอนลงอุโมงค์เนี่ยสวนสวนกันกับผู้ที่ขับขี่มาปกติ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละค่ะคือเคยชินกับทางที่ตัวเองเคยขับ
แต่ว่าขับคนละฝั่งกันชนเข้ากับ ผู้สูงวัยคนหนึ่งที่เขาขี่จักรยานสวนมา

แล้วก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกันปรากฏว่ายกฟ้องนะคะ
เพราะว่าถือว่าไม่ได้ตั้งใจ
ในเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของประเพณีปฏิบัติแต่ละประเทศ ค่ะ

เหมือนเวลาข้ามถนนที่ทางม้าลาย
มองซ้ายมองขวาไปบางที่มองขวามองซ้าย

เพราะว่าขับรถกันคนละฝั่งพวงมาลัยกันคนละด้าน